คุณผู้ชมฮะอยากให้ดูภาพเหตุการณ์นี้มากเลย
เป็นคลิปที่แชร์ลงในโลกโซเชียลปรากฏว่า
คนดูเป็นล้านล้านคนคอมเมนต์จำนวนมากให้กำลังใจนะครับ
คุกเข่าเศร้าเคล้าน้ำตา
ไม่เป็นไรนะทุกอย่างจะดีขึ้น
ร้านนี้เขาขายโจ๊กและประสบเรื่องเศรษฐกิจ
จนสามีมานั่งคุกเข่าแล้วก็ภรรยากอดแบบนี้

คุณผู้ชมฮะภาพก็สื่อความหมายแล้ว
แต่ความจริงเพลงประกอบจะไม่ใช่ดนตรีแบบเมื่อกี้นะ
เพลงประกอบทางเจ้าของคลิปเนี่ยเอาไปประกอบในคลิป
คนดูตามน้ำตาไหลเลย

เดี๋ยวลองดูว่าเราจะเปิดได้สักเจ็ดวิหรือเปล่านะฮะ

แต่เห็นโมเมนต์นี้แล้วรู้สึกไงฮะ

มานั่งคุกเข่าต่อหน้าแฟนสาว

แล้วก็กอดกันร้องไห้แบบนี้นะครับ

บอกว่าเปิดร้านโจ๊กมา

จะมีช่วงนี้ที่ร้านเงียบมาก
เลยบอกกับแฟนว่าไม่เป็นไรนะ

คลิปนี้เชื่อไหมฮะว่าลงไป

มากกว่าสามล้านห้าแสนครั้ง

เป็นคลิปที่ลูกจ้างเข้ามากอดให้กำลังใจ

บอกว่าเด็กที่ร้านรอบเช้าลาออก

ใจน้ำใจของน้องที่เต็มที่กับร้านมาโดยตลอด

คุณลูกน้องคนนี้ควงกะนะ

เพื่อจะช่วยนายจ้างเนี่ยนะฮะ

คอมเมนต์มากมายส่งมาให้กำลังใจนะครับ
คอมเมนต์แบบรัวเลย
บอกให้กำลังใจทุกที่เลยนะ

ทีมข่าวของเราลงพื้นที่เดินทางไปพูดคุย

คือร้านโจ๊กเจ๊หมวยยาลาสาขาหัดใหญ่

ไปพบกับเจ้าของร้านทั้งสองคน

แล้วก็พี่ผู้หญิงที่กอดคอพี่ผู้ชาย

แล้วก็ไปดูโจ๊กเขาน่ากินมาก
คุณผู้ชมฮะเจ้าของร้านชื่อว่า
คุณสุพัตราจันสุกนะฮะพี่ผู้หญิง

พี่นครินจันโรธอายุ สามสิบสาม ปี

ทั้งสองคนเปิดใจกับทีมข่าวของเราบอกว่า
เปิดร้านมาเกือบสองปีปกติขายดีมาก
เฉพาะช่วงที่มีนักท่องเที่ยวมาที่สงขลาหัดใหญ่

คนในพื้นที่ก็ไม่กล้าควักกระเป๋า

ทีนี้นักท่องเที่ยวไม่มีคนในพื้นที่ไม่ควักกระเป๋า

คือคุณเธอก็ไม่รู้จะกินอะไรแล้ว
เอาโจ๊กที่ทำเองเอามากิน

เดินเข้ามาเข่าซุด
แล้วก็นั่งย่ออยู่กับเธอ

ไหนบ้างที่จะ ให้กระตุ้นให้มันแบบกลับ
มาดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ แบบเรียวๆเลยคือแบบว่าเขาก็อยู่ๆเขาก็ทรุดลง

คุยกันก็ให้กำลังใจแบบสู้อะไรอย่างนี้ค่ะ

มาแชร์กันว่าเออฝั่งเขาก็เงียบเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็เงียบเหมือนกัน
ที่อ่านคอมเมนต์ดูก็คือแบบเขาก็พูดประมาณว่าเศรษฐกิจทั้งประเทศมันก็ไม่ค่อยจะดีครับที่ไหนก็
ขายไม่ค่อยจะดีเหมือนกัน อยากให้กำลังใจกับทุกๆคนที่ท้ออยู่นะคะ ให้สู้
นี่ฮะตัวพี่ผู้หญิงคนนี้เป็นคนเอาคลิปลงนะ
เพราะว่าเธอบอกแบบนี้ว่าพอไปย้อนดูกล้องวงจรปิด
โอ้โหโมเมนต์เนี่ยคุณ ผู้ชายร่างใหญ่คุกเข่าต่อหน้าผู้หญิง อืม
ร้องไห้กอดคอกันไปไม่เป็นไรนะเดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้น
แล้วก็หยิบเพลงเพลงหนึ่งใส่เข้าไป
บอกว่าไม่คิดเลยนะว่าคลิปนี้จะกลายเป็นคลิปที่โซเชียลกระจายมาก
และมีคนมาให้กำลังใจเยอะนะเธอบอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจ
แล้วก็ส่งกำลังใจไปให้ร้านค้าอื่นด้วยนะครับ
บางทีหลายร้านอาจจะเจอภาวะอะไรแบบนี้นะคะ
ให้สู้ต่อเป็นกำลังใจให้จริงค่ะ